คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากนะฮะ
กรณีที่ทางด้านปปศแล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคง

เขาไปบุกจับยาเสพติดล็อตใหญ่

เออเขาบอกว่าโอ้โหตั้ง สิบเอ็ดจุดห้า ตัน
จำนวนสี่ร้อยกว่ากระสอบเนี่ยแล้วก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ
ว่าทั้งหมดเป็นเคตามีนทั้งหมดเลยหรือเปล่า
มีการเก็บของกลางไว้เป็นอย่างดี
แต่ว่าการแถลงล่าสุดออกมาปรากฏว่าเอ๊ะไอ้ส่วนที่เก็บไปเนี่ย
เออคุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นแค่เกลือเอง
แต่คุณแถลงออกมาว่าเป็นยาเสพติดได้ยังไง
ปปส.ทำหน้าที่อย่างนี้ได้ยังไงแถลงออกมาได้ยังไง
แล้วก็รัฐมนตรียุติธรรมที่วันที่ไป ออกมาแถลงข่าวด้วย
แล้วก็วันที่ไปตรวจไปถึงพื้นที่โกดังด้วย
ทำไมถึงพูดว่าเป็นยาเสพติดนะฮะ
แต่เรื่องนี้มันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังเงื่อนงำอย่างไร
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ

ครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับคุณบุ๊คครับ

อะไรที่คนในสังคมสงสัยกันมาก
เรื่องนั้นจะต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริง
จะต้องทำความจริงให้ปรากฏให้กระจ่างออกมาครับ
และ การพิสูจน์นั้นจะต้องพิสูจน์โดยให้ประชาชนเชื่อถือด้วย
ไม่ใช่แถลงผลพิสูจน์ออกมาแล้วคนยังแคลงใจอยู่
วันนี้ประเด็นนี้เป็นหัวข่าวใหญ่หนังสือพิมพ์อยู่หลายฉบับครับ
เช่นไทยรัฐบอกว่าสั่งตรวจใหม่ ยกล็อต ยาเค สิบเอ็ดจุดห้า ตัน
อึ้งเป็นสีม่วงมันคือสารใส่กันนม
เร่งตรวจสารยาเคปปสอ้างเพิ่มงบครั้งแรกในไทย
เพิ่งพบครั้งแรกในไทย เรื่องนี้ขอเท้าความเดิมอีกทีหนึ่ง
เพื่อ ท่านผู้ชมจะได้ติดตามเรื่องได้ถูก
อย่างที่คุณบุ๊กบอกก็คือว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนโน้น
วันที่สิบสองพฤศจิกายน มีข่าวใหญ่เลยครับ
จากโกดังแห่งหนึ่งตั้งอยู่ย่านบางปะกง ฉะเชิงเทรา
เป็นข่าวใหญ่เพราะว่านี่เป็นการยึดยาเสพติด
จะเป็นสารตั้งต้นหรือยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุด
ตั้งแต่ประเทศไทยมีมาไม่เคยยึดได้มากเท่านี้
มูลค่าเนี่ยเขาบอกว่าคำนวณกันแล้วเนี่ย
ถ้าเอามาขายนะ มูลค่าเกือบสาม สามหมื่นล้าน สามหมื่นล้านนะครับใหญ่ไหมล่ะครับ
ยึดแล้วก็มีการขนย้ายจากโกดังแห่งหนึ่งที่บางประกง
ไปเก็บไว้ที่โกดังของปปสภาคหนึ่ง อยู่ปทุมธานี
ขนย้ายกันวันนั้นเริ่มขนย้ายตั้งแต่ห้าโมงเย็น ไปเสร็จเอาห้าทุ่ม
มีคนระดับผู้อำนวยการไปควบคุมการขนย้ายตลอดเวลา
แล้วข่าวมันก็ไปจบอยู่ตรงนั้น
ทีนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาใหม่ก็คือว่า
เลขาธิการปปสชื่อนายวิชัยชัยมงคล
เมื่อวานนี้ วันซืนนำนักศึกษานำ นักข่าว
ไปตรวจสอบของกลางที่ว่านี้
แล้วก็พบว่าของกลางเหล่านั้น
เมื่อนำมา หกสิบหก กระสอบ
เอามาหกสิบหกกระสอบ มาแกะดู

พบว่ามันไม่ใช่ยาเคเตรมิน
เหมือนที่แถลงออกมาตั้งแต่ตอนแรก

เขาเอาไว้ใส่เข้าไปในโรงงานที่ผลิตนม
ป้องกันไม่ให้นมเนี่ยตกตะกอน
จำเป็นต้องใส่สารตัวนี้
เอาถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ผิดกฎหมาย

ถ้าเป็นอย่างนี้ก็งานเข้าทัวร์ลงเลย
เพราะคนเขาแคลงใจเยอะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนแคลงใจว่า ของกลางที่เหลืออีกสามร้อยเก้ากระสอบเนี่ย
ซึ่งเขาจะไปพิสูจน์กันวันนี้

ถ้าเป็นทั้งหมด คำถามก็คือว่าเอ้า แล้วที่แถลงข่าวกันใหญ่โตเนี่ย ทำไม
ทำไมเร่งแถลงข่าวอย่างนั้น
และถ้าไม่เป็นทั้งหมด บางส่วนพบว่าเป็นสารที่เอาเป็นตั้งต้นของยาเค
ยิ่งยิ่งต้องตั้งคำถามใหญ่เลย ว่า แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง
คนก็ไปสงสัย ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของ
กลางหรือเปล่า ในช่วงของการขนย้าย ในช่วงของการเก็บไว้
ถึงปปสจะแถลงว่าในช่วงการขนย้าย ได้ติดตามดูแลอย่างตลอด
ช่วงที่มาเก็บไว้ก็มีคนถือกุญแจสองดอกต้องมาไขพร้อมๆกัน
ทั้งหมดมีวงจรปิด เอามาดูกันเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ทั้งหมดคนก็แคลงใจ เพราะอะไรล่ะครับ

เงินมันเยอะถ้าเปลี่ยนแปลงของกลางได้สักไม่กี่กระสอบ
มันก็จะได้เงิน มากมายมหาศาล
แล้วพอเงินเยอะคนก็บอกอ้าว บ้านเราเนี่ยถ้ามีเงินมาก
เงินมันโม่แป้งได้ผีสั่งเงินโม่แป้งได้เงินมันเปลี่ยนแปลงอะไรได้มันง้างอะไรก็ได้มันสั่งการอะไรก็ได้

นี่ถ้าสมมุติมองว่า เป็นยาเสพติดบางส่วนจริงแล้วบางส่วนมีสารอื่นปนเข้ามา คนเขาแคลงใจครับ
จะอ้างยังไงก็ตามแต่คนเขาก็แคลงใจผมถึงบอกว่าอะไรที่คนแคลงใจเนี่ยอย่าปล่อยไว้
มันจะต้องมีการพิสูจน์ แล้วคนที่จะเข้าไปพิสูจน์ พิสูจน์ว่าในการขนย้ายมีช่องโหว่ตรงไหน
ในช่วงที่มาเก็บไว้ใครไปยุ่งไปเกี่ยวกับตรงนี้บ้างมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องกี่คนเป็นไปได้ไหมที่จะมีการเล่นแร่แปรธาตุเสกเป่ากันในช่วงเวลาของการขนย้ายและการเก็บรักษา
อันนี้ต้องพิสูจน์ออกมาครับ ต้องพิสูจน์ออกมาให้ปรากฏ แล้วใครจะเป็น จะเป็นคนพิสูจน์
ผมบอกว่าเวลามีเรื่องพวกนี้ คนของรัฐ ไปพิสูจน์กันเองคนไม่เชื่อ ผมก็นึกถึงอ้อ ตอนกรณีเกิดคดีบอสกระทิงแดง จำได้ไหมครับ
มีคณะกรรมการขึ้นมาตั้งไม่รู้กี่คณะคนก็แคลงใจ คนไม่เชื่อ แต่ว่านายกตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่ง ไปเชิญอาจารย์วิชามหาคุณ
มาเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ได้เรื่องเลยครับ ชุดของอาจารย์วิชาเนี่ยตรวจสอบออกมารู้หมดใครเข้าไปเกี่ยวข้องใครไปสั่งการใครไปมีเอี่ยว กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วมันทำให้มันบูดมันเบี้ยวได้
ระบุรายละเอียดหมด คนก็เชื่อถือ แล้วกลายมาเป็นนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะในชั้นกรรมในชั้นของอัยการในชั้นของตำรวจ เห็นไหมครับว่านี่ คนเชื่อถือในความสุจริตในความเอาจริงเอาจัง อ้าวผมก็นั่งนึกดู ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เหมือนกันเอาไหมล่ะ นายกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสักชุดหนึ่ง
พิสูจน์ตั้งแต่ขั้นตอนว่าการไปตรวจเจอ ที่โกดังที่บางปะกง ขนย้ายมาที่โกดังที่ปทุมธานี ในช่วงของการขนย้ายมันเกิดอะไรขึ้นมาขนย้ายแล้วมาเก็บรักษาไว้ช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายวันเนี่ย มันมีใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง
อ้าว ถ้าสมมุติว่าได้คนที่เฉดเฉดเหมือนอาจารย์วิชานี่แหละใครก็ได้ที่สังคมเชื่อถือเข้าไปพิสูจน์ ผลออกมามันจะได้ปรากฏ คนก็จะได้เชื่อถือ แล้วหลังจากนั้น ก็เป็นไปตามปกติ นี่คือเรื่องที่ผมคิดว่า สังคมควรจะได้คำตอบ เราอย่าปล่อยให้สังคมสงสัย อย่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้มีความรู้สึกว่าคนก็ไป